มีเป็นภาพข่าวหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
คลุ้มคลั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายพศวีสังศรีเมฆ

หลังจากคลุ้มคลั่งใช้ปืนของพ่อ

เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
แล้วก็แฟนทิ้งมาสะสมรวมกัน

ที่เกิดเหตุภายในบริเวณอาคาร ห้าร้อยสิบแปด แฟลต์ตำรวจ
วัดเกาะซอยดวงมณีแขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร

ทราบชื่อต่อมาคือนายพัศวีสังศรีเมฆอายุ สามสิบ ปี
เสื้อคลุมลายทหารกางเกงยีน
ในมือมีอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
แล้วก็ยิงกระสุนออกมาเป็นระยะ
ทำให้คนแถวนั้นก็ตื่นตกใจกันนะฮะ

คือร้อยตำรวจโทวรินกังตีอายุห้าสิบหกปี
ตำรวจภูทรคูคศจังหวัดปฐุมธานี
ถูกยิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเอว
อีกคนที่เป็นผู้บาดเจ็บก็คือนายธนวัฒน์เหลาเกิ้มหุ่ง
เหลาเกิ้มหุ่งอายุ ยี่สิบ ปี บุตรชายตำรวจนครบาลบางเขน

ทั้งสองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ต่อมาตำรวจได้ประสานดาบตำรวจสมโพธิสังศรีเมฆ
บังคับหมู่งานจราจรตำรวจนครบานบางเขน
ซึ่งเป็นบีดาของนายพัศวีเข้าเกลี้ยกล่อม
อันนี้ก็เป็นภาพเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายไว้ได้

เพราะอยู่ก็มีผู้ชายคนนี้แหละ
ยืนถือปืนตะโกนด่าทอไปมาแล้วก็ยิงออกไปสองนัด
หลังจากที่บีดาซึ่งเป็นตำรวจนะครับ
ได้เข้าเกลี้ยกล่อมพูดคุยกับนายพัศวี
นายพัศวีก็ยินยอมให้ตำรวจเข้าควบคุมตัว
ก่อนนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจนครบานสายไหมนะครับ
ซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลสอง

เรื่องต้นระบุว่าผู้ต้องหานั้นมีอาการเครียด

แล้วก็เพิ่งจะเลิกรากับคนรัก

โดยขณะนี้ตำรวจได้ทำการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ทางนี้ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเคยใช้สารเสพติด

ตำรวจนครบานสายไหมมาก่อน
ขณะที่อาการของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน

ตามกฎหมายต่อไปนะครับ